มาดูกันต่อกันเลยดีกว่ากับอีกหนึ่งหนุ่มนะคะเจมส์จิรายุค่ะ
อันนี้ก็ดังมากนะคะจากกงกรรมนี่เขาเปลี่ยนลุคจากเซอร์มาเป็นหล่อเข้ม
เพราะมีละครเรื่องใหม่มีซิกแพคด้วยนะคุณผู้ชม
ก็ไปถามถ่ายถึงแบบคิดถึงแบบว่าเนี่ยแก๊งหรือเปล่านะคะ

วันที่ไปเจอเนี่ยจำได้ไหมเขาเป็นคู่จิ้นเกรทวรินทร

อันนี้มีหอมมีจูบกันหลังเวทีด้วย

จะยังไงนะคุณผู้ชมค่ะไปฟังทั้งหมด

ปีนี้

ไปนะคะ ค่ะเป็นพี่น้องกันนะคะ ส่วนงานร้องเพลงที่เราเคยทำมาจะกลับ เปลี่ยนไม่เปลี่ยนแน่นอนครับ พี่น้องเฉยๆครับ
ปีนี้ปีนี้ครับงานงานนี้ผมตั้งใจว่าอยากจะเป็นงานที่ผมอยากทำ
เป็นเหมือนแบบสิ่งที่ผมอยากทำก็เลยแบบทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวให้ปล่อยให้ทุกคนได้ฟัง งานเพลงเจมส์จิ